ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับก็เดี๋ยวทั้งดูแล้วก็ติดตาม
เชียร์ผลการแข่งขันแล้วก็ในช่วงนี้ครับ
ก็ได้รวมตัวกันที่บ้านเราก่อนที่จะเดินทางไปที่สิงคโปร์
เมื่อวานที่ผ่านมาพอถึงเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับก็ต้องกักตัวตามกระบวนการไปก่อน
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับได้ซ้อมกันแบบเต็มในการที่จะรวมตัวกัน
แต่ว่าสิ่งสำคัญนอกเหนือจากเรื่องของทีมชาติไทยก็คือข่าวเมื่อวานครับ
ชมบุรีก็ออกมาแถลงการเหมือนกันบอกว่าการขายไปในครั้งนี้เนี่ย
ก็เกิดจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่ทำให้สโมสรเนี่ยเจอปัญหานะครับ
ไปดูเรื่องของทีมชาติไทยกันก่อนครับซึ่งมาโนโพกิ้งพร้อมกับนักเตะชุดหนึ่งนะครับ
ก็เดินทางถึงสิงคโปร์เพื่อเตรียมทำศึกอาเซียนครับขาดเพียงแค่เจนพบโพขีครับ
มีปัญหาด้านเอกสาร ก็จะเข้าสิงคโปร์ในภายหลังนะครับ
ส่วนสาวนักเตะยุโรปโจทานเข็มดีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์
เดินทางตามไปสมทบที่สิงคโปร์แล้วเช่นกัน ส่วนธีรทรบุญมาทันแล้วก็ชนาธิปสงกระสิน
จะตามไปวันที่หกธันวาคมนะครับส่วนฟิลิปโรเลอร์เดินทางถึงสิงคโปร์วันที่สิบเอ็ดธันวาคม
ทีมไทยจะกักตัวหนึ่งวันเพื่อรอผลตรวจโควิดนะครับแล้วก็ลงฝึกซ้อมทันทีเลย
ในวันที่สองธันวาคมก็คือวันนี้นะครับ
ส่วนชมบุรีเอฟซีมีการประกาศปล่อยตัวยิมวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญครับ
ชลบุรีก็แถลงการถึงสาเหตุที่ขายเด็กปั้นตัวเก่งของทีมไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด
เก้า ครับทำให้ชมบุรีได้เจอผลกระทบมากมายเรื่องของสภาวะทางการเงินนะครับ
มีรายได้ลดลงจากการหยุดแข่งขันถึงหกเดือน
สโมสรก็ขอให้แฟนฉลามชนมั่นใจว่าจะพยายามปั้นนักเตะคนใหม่ขึ้นมาทดแทนในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนครับ
แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมทันทีลงสนามไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้านัดซัดไปสามสิบสามประตูนะครับ

ส่วนการติดทีมชาติชุดใหญ่ของวรชิตนะครับเจ้ายิมก็พูดถึงความพร้อมว่า
ไม่ได้แตกต่างกันมากเพราะว่าเกมลีกก็เพิ่งจะแข่งจบมาส่วนการเป็นรุ่นน้องก็ไม่มีปัญหารู้สึกดีมาก
จากการได้ประสบการณ์ที่พูดคุยกับรุ่นพี่แล้วก็การติดชุดใหญ่เป็นทางการครั้งนี้นะครับ
หวังโอกาสในการลงเล่นมากที่สุดถ้าเกิดได้ลงเล่นก็พร้อมมาทำผลงานเต็มที่ครับ

ถือว่าร้อนแรงมากนะครับลงสนามสิบห้านัด ก็คว้า
Man of the Match ไป สี่ ครั้งทำได้ แปด ประตูรวม หนึ่ง แฮตทริกแล้วก็
ได้อีกหนึ่งแอสซิสด้วยนะครับ ส่วนสมุทรปราการซิตี้มีการโพสต์
ขอบคุณแล้วก็อวยพรทางอิชิอิกุญซือชาวญี่ปุ่นก่อนย้ายไป
รับงานเฮดโค้ดคนใหม่ของทางบุรีรัมยูเนเต็ด
นะครับแน่นอนครับแยกทางกับเขี้ยวสมุทรหลังจากจบเลกแรก
ไทยลีกแล้วตัดสินใจไปรับงานบุรีรัมย์แทนที่ของอเล็กซาน
เรกามานี่การแข่งขันที่สนุกมากในช่วงเลขสอง
นะครับไม่ใช่มีการเปลี่ยนแค่นักเตะเปลี่ยนโค้ชจน
ด้วยนะครับซึ่งอิชิก็ไม่ต้องชูเสื้อครับเดินทางถึง
ปั๊บก็ประชุมกับคุณเนวินเลยแล้วก็เดี๋ยวคงจะมี
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอนนะครับกำลังหานักเตะมา
เสริมด้วยเช่นเดียวกันนะครับอิชิก็คุมสมุทรปราการเมื่อ
ดูการที่ผ่านมาก่อนพาทีมจบอันดับหกของตารางคุมทีม
ไปห้าสิบนัดชนะยี่สิบเอ็ดเสมอสิบแพ้สิบเก้าเกมแต่ว่า
เปลี่ยนบรรยากาศมาตรงนี้อยู่กับบุรีรำนะครับจะได้เห็น
ที่แปลกใหม่กับทรัพยากรที่ดีขึ้นที่อิชิจะได้ใช้